คุณผู้ชมครับการเมืองนะวันนี้ถึงแม้ยังไม่ได้มีการประกาศวันยุบสภาอย่างชัดเจน
วันเลือกตั้งก็ยังไม่สามารถกำหนดอย่างชัดเจนว่าจะเกิดขึ้นวันไหน
แต่ว่าบุคคลที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพักลงพื้นที่ทำงานกันแล้ว
ประกาศตัวกันชัดเจนแล้วว่าใครจะเป็นแคนดิเดตกันบ้างถ้ามาเทียบชั้นมาเทียบฟอร์มตอนนี้
มาดูนะครับว่าแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคใครฟอร์มที่จะเข้าใกล้เก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีคนต่อไป
มากกว่ากันติดตามในเจาะสนามการเมืองวันนี้ครับ
ภาพนายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

พร้อมเล่นบาสและเตะฟุตบอลกับเยาวชนระแวกนั้น
เหมือนเป็นการอัพเลเวลให้กับภาพลักษณ์ของตัวเองดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
เพราะหลังจากภาพและคลิปการเล่นกีฬาถูกอัพ
โหลดลงสู่โลกโซเชียลกระแสตอบรับดีเกินคาด
หลังจากเปิดตัวงานนี้ก็ถือว่าสอบผ่านด่านแรกไปได้
แล้วทางด้านคู่ต่อสู้ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนอื่นล่ะ
คะแนนเสียงและความชื่นชอบเป็นอย่างไรบ้าง
เริ่มกันที่ลุงตู่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าคะแนนเสียงหลักมาจากภาคใต้
เพราะประชาชนบางส่วนก็ยังคงชื่นชอบการทำงานสไตล์ลุง
ส่วนเสียงภาคอื่นก็คงประปรายไม่เป็นกรอบเป็นกรรม
ประกอบกับบุคลิกที่ชัดเจนจะยิ้มให้เฉพาะกับกองเชียร์
หน้าบึ้งใส่พวกกองแช่งอาจจะเป็นจุดอ่อน
ถ้าไม่กำจัดหรือปรับไม่ได้ก็ยากที่จะได้คะแนนเพิ่ม
ส่วนลุงป้อมแม้จะมีภาพลุงใจดียิ้มแย้มแจ่มใสเวลาไปพบปะประชาชน
แต่สถานการณ์ของพักพลังประชามรัฐอยู่ในขั้นเปราะบาง
เมื่อปลาในบ่อทั้งถูกตกและกระโดดหนี
หนทางที่จะเดินไปสู่ดวงดาวก็ยากขึ้นเรื่อย
นอกเสียจากว่าหวังพึ่งเสียงสวฝันถึงจะเป็นจริง
ขณะที่เสียหนูถ้าคิดแค่ร่วมรัฐบาลก็มีโอกาสเป็นไปได้มาก
แต่ถ้าหวังจะชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีก็คงเหมือนคนที่หวังจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ที่ฝันได้แต่เป็นไปได้ยากมากถึงยากที่สุด
เพราะถูกเล่นงานจากคนเคยรักและพักที่ไม่ใช่พวกทำให้ส่วนเซอยู่ไม่น้อย
ส่วนทีมพิธาจากก้าวไกลแม้จะเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง
แต่ขุมกำลังอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนให้ไปถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ยกเว้นเสียแต่ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดหมายทำให้พักใหญ่หันมาสนับสนุนเสนอชื่อ
จากพักอนาคตใหม่ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นได้อยู่เหมือนกัน
อย่างไรก็ตามเมื่อดูตามหน้าเสือแล้ว
เลือกตั้งครั้งนี้คู่แข่งที่แท้จริงในการชิงเก้าอี้นายก
ก็คงมีแค่ตัวแทนจากสองค่าย
นั่นคือเพื่อไทยและรวมไทยสร้างชาติเท่านั้น
ซึ่งเพื่อไทยนั้นก็ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน
ขึ้นอยู่กับว่าจะเสนอชื่อใคร
ขณะที่รวมไทยสร้างชาติก็มีชื่อเดียวคือพลเอกประยุทธ์
แต่รวมไทยสร้างชาติมีเพียงปัญหาเดียวคือ
ต้องให้ได้สอสอยี่สิบห้าคนขึ้นไปเสียก่อน
ถึงจะมีสิทธิ์เสนอชื่อเข้าชิงนายกได้
แต่ถ้าสะดุดขาได้สอสอไม่ถึงยี่สิบห้าคน
ก็เลิกฝันถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เลย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน